เกลโรดิโกนะคะกุญซือชาวสเปนของฟุตซอลทีมชาติไทย
ก็ตั้งเป้าว่านักเตะชุดผสมในทีมชุดนี้
จะสามารถยิงประตูทีมชาติบรูไนคู่แข่งเย็นวันนี้

ก่อนที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศค่ะ
ความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยนะคะก่อนที่จะลงสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนรอบแรกกลุ่ม เอ นัดที่สองกับทีมชาติบรูไนวัน
เวลา สิบเก้านาฬิกา ซึ่งมิเกลโรดิโกกุนซือทีมฟุตซอลทีมชาติไทยก็เปิดเผยค่ะว่าเกมนัดนี้นะคะก็ยังจะคงยึดผู้ผู้เล่นในรูปแบบเดียวกับนัดแรก
คือให้โอกาสทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสเกมเหมือนกันค่ะ
แล้วก็กำชับทุกคนนะคะให้ยิงประตูทีมชาติบรูไนให้ได้มากที่สุด
เพื่อสร้างความมั่นใจก่อนที่จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
และก็จะต้องเจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าเมียนมาร์ค่ะ
สำหรับผู้เล่นชุดแรกที่จะลงสนามในวันนี้นะคะ
ก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูค่ะคณิสรผู้พันธ์นะคะ
ตัวรับจะเป็นจิรวัตรสอนวิเชียนตัวข้างสองคนค่ะ
กฤษฎาวงแก้วแล้วก็ไตรรงเพชรเทียม
ส่วนหน้าเป้ามูฮัมหมัดอุสมันมูซาค่ะ ซึ่งเกมนัดนี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเช่นเคยค่ะ เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
และเกมการแข่งขันเริ่มต้นเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ